คุณผู้ชมครับมาดูงานชาปนกิจศพ
หลวงพ่อจีรศักดิ์โอภาโสอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาน้อย
หรือว่าสำนักสงเขาน้อยตาดหินกอง
ตำบลสาริกาจังหวัดนครนายกคุณ
คือเป็นคลิปภาพขณะที่มีพิธีชาปนกิจนะ
แล้วก็บางคนเขาไปแคปภาพลงในเฟซบุ๊ก
ปรากฏภาพปฏิหาร
มีลักษณะคล้ายกับร่างของหลวงพ่อปรากฏให้เห็นเลยนะ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าหลวงพ่อจีรศักดิ
มรณภาพเนื่องจากอาการอาภาษณ์นะครับ
แล้วก็ก่อนที่ท่านจะมรณภาพก่อนจะละสังขาร
เหมือนหลวงพ่อรู้ว่าจะละสังขารเมื่อไหร่
หลวงพ่อเตรียมการจัดงานศพด้วยตัวท่านเองเลย
เรื่องนี้นะฮะลูกศิษย์ลูกหาก็คือนายสุขสรรค์จันทรานนท์
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอริยะนครสวรรค์ขออภัยนครนายก
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชุมเพลิงและเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเจียรศักดิ์
เล่าให้ฟังว่าหลวงพ่ออาภาษณ์ด้วยโรคตับ
แล้วก็ก่อนจะเข้าโรงพยาบาลได้สั่งให้ผมเป็นคนดูแล
หรือเป็นสับปะเลอในงานศพหลวงพ่อด้วย
หลวงพ่อและผมมีการเตรียมความพร้อมเรื่องการจัดพิธีเผาศพที่เชิงตะกร
โดยหลวงพ่อมาคุมงานเองด้วยซ้ำ
และหลวงพ่อมรณภาพนะครับในวันที่ เก้า สิงหาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
จากนั้นลูกศิษย์ลูกหานะฮะก็ได้เตรียมจัดพิธีชาปนกิจนะครับบนเชิงตะกร
และปรากฏว่าขณะที่มีพิธีนั้นมีลูกศิษย์ลูกหาถ่ายภาพได้
ปรากฏเป็นภาพเหมือนร่างของหลวงพ่อปรากฏเป็นเปลวอยู่ตรงเปลวไฟเนี่ยคุณ
ตอนแรกผมก็ดูเป็นเปลวไฟธรรมดานะจ้องไปจ้องมาคล้ายหลวงพ่อจริง
หลวงพ่อมาปรากฏกายให้เห็นก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ

แล้วก็มีการแชร์ภาพนี้ลงในโลกโซเชียลกันนะฮะ
นี่ก็เป็นปฏิหารเรื่องหนึ่งนะครับ
จากที่นครนายกนะคะพาคุณผู้ชมไปที่อายุทยากันหน่อยค่ะ
บรรยากาศในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง
อยู่ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไซที่อำเภอบางไซอายุทยาเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็มีคนไปทำบุญกันเยอะค่ะ
รวมถึงหนึ่งในนั้นเนี่ยนะมีนายพงศักดิ์โสพักดี

แต่พอพูดชื่อโป๊งเหน่งเชิญยิ้มอ๋อดาราตลกชื่อดังนี่แหละ
ไปพร้อมกับนายกาญจพลภัยเลาะหรือว่าอาจารย์ตาลือตกบ้าน
อายุ สี่สิบแปด ปี อาจารย์ตาลือเนี่ยเป็นเจ้าของรายการ
คืนปลุกผีค่ะก็มีการนำสิ่งของไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ร่วมอยู่ในพิธีด้วยนะคะเป็นพิธีเจิมหน้าผาก
พิธีต่อเส้นวาสนาเปิดถุงเป็นถุงเงินในฝ่ามือ
เพื่อเป็นการเสริมโชคลาภร่ำรวยเงินทอง
แล้วก็มีการเช่าพญาเต่าบูชาตะค่องเรียกทรัพย์ด้วย
อันนี้เป็นบรรยากาศในพิธีนะคะที่คนไปร่วมงานค่ะ
ส่วนข่าวต่อไปให้คุณผู้ชมดูภาพหน่อยนะคะ
หลวงตาวัญชัยพระลูกวัดราชบูรณะอำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ
เต่าสตาฟเต่าตัวนี้ไม่ใช่เต่าสตาฟธรรมดานะ
เพราะว่าที่กระดองของเขามีการแกะสลักรูปพ่อแก่หรือสีลงยันอัคระด้วย
ดีนะถ้ามือหลวงพ่อไม่บังนะจะเห็นรูปฤษีหรือว่าพ่อแก่แบบชัดเจนนี่นะ

หลวงพ่อเอาลงมาทำความสะอาด และปิดทองใหม่อีกครั้ง ครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
หลวงพ่อเนี่ยเปิดเผยนะคะก็เต่าเนี้ยเต่าตัวเนี้ยที่ได้มาเนี่ยเป็นเต่าเต่าแกะสลัก
มีคนเอามามอบให้ เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่า อืมครับ
ก่อนหน้านี้การครอบครองของเขาเนี่ยทำให้เขาได้โชคได้ลาบมาแล้ว
แต่ว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมาฝันไม่ค่อยดีค่ะ
เต่าตัวนี้จริงตายแล้วเนาะเป็นเต่าสตาฟนะ
แต่ความฝันของเขาเห็นเต่าเดินได้แล้วก็เดินหายออกไปจากบ้าน
ก็เลยตัดสินใจเอาเต่ามาถวายเพื่อให้หลวงพ่อเก็บรักษาเอาไว้
ให้มาอยู่ที่วัดเนี่ยนะคะลุงโมอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
เป็นคนที่ช่วยหลวงพ่อทำความสะอาดเต่าตัวนี้

ใช่ค่ะบอกว่าเป็นของที่หาดูได้ยาก
การแกะสลักเนี่ยสวยงามประนีตและใช้และในในการแกะสลัก
เขาใช้คำว่ามีสนิมแดงเป็นลักษณะเด่นนะนะ
เขาบอกว่าคาดจะทำขึ้นยุคใกล้เคียงกับ
แล้วก็มีการลงยันเขียนอัคระไว้บนหลังเต่าด้วยนะฮะ
แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อนะ
คือเต่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็การลงอัคระถือว่าเป็นของมีครู
ถ้าเอาไปไว้ในบ้านอาจจะ
อยู่ไม่ได้ต้องเอามาถวายวัดอะไรแบบนี้
นี่ไงเจ้าของเขาฝันเห็นเต่าเดินออกจากบ้านนี่ไง
เขาก็เลยไม่สบายใจเอาฟังเสียงลุงโมค่ะ

ดูเลยครับดูเลขกันเลย เห็นไหมครับ

ด้านหลังครับด้านหลังนี่เลยนี่เลย

สวยจริง ครับ ค่ะ
ไปกันอีกที่หนึ่งนะฮะที่วัดสุขวัฒนาบราม
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
มีชาวบ้านใช้ลูกมะพร้าวแก่ที่หล่นจากต้นหลังวัด
เพื่อที่จะมาส่องนู่นส่องนี้
ส่องดูตามความเชื่อของชาวบ้าน
เขาบอกว่าต้นมะพร้าวต้นนี้มีลักษณะแปลก
คือลำต้นเดียวแต่มียอดแยกออกเป็นสองยอด
หรือว่ายอดแฝดนั่นเองนะฮะแล้วก็
มีใบดอกผลสมบูรณ์ทั้งสองยอดเลย
พอผลมะพร้าวมันหล่นลงมาแบบนี้
ชาวบ้านก็เชื่อว่าน่าจะมีของดี

คุณตาทองคำกิ่งอายุ แปดสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
เห็นต้นมะพร้าวต้นนี้มานานแล้วนะครับ
พระท่านเป็นผู้ปลูกเอาไว้ข้างกำแพงหลังวัด

มียอดที่มันแยกออกมาเป็นสองยอดยอดแฝดเนี่ยนะครับ
แล้วก็คนก็เข้ามากราบไหว้บูชาต้นมะพร้าวแปลกต้นนี้กัน

พอใกล้ถึงช่วงเวลาที่จะต้องขอพรขอโชคกัน
ก็จะมาที่ต้นมะพร้าวต้นนี้นะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูหายหินโบราณค่ะที่ร้อยเอ็ดค่ะ
คุณผู้ชมที่วัดสุนทรธรรมารามบ้านโคกรุงเนี่ยนะคะ
หายหินโบราณชาวบ้านเขาเรียกว่าปู่คำ
แล้วก็มีต้นตะเคียนโบราณหรือว่าย่าทอง
แล้วดูสิชาวบ้านเขาก็เดินทางมาเนี่ยมาจากหลายจังหวัดเลยนะ
มีชุดผ้าไทยใหม่เอียมสำหรับย่าทอง
แล้วก็มีผ้าสโรงใหม่เอี่ยมสำหรับปู่คำ
ก็เอามาเปลี่ยนกันนี่แหละค่ะ

มีโอกาสเอาของมาเส้นไหว้นะครับ
ส่วนที่คำชโนธ บ้านอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ที่นี่คนไปเยอะอยู่แล้วฮะ คนไปเยอะ

ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาค่ะ
จุดที่คนให้ความสนใจอีกจุดหนึ่งคือด้านหลัง
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ของพ่อปู่แม่ย่า
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะเขาบอกไปเจอจิ้งจก
อยู่บนต้นมะเดือด้วย ปกติเขาบอกไม่เคยเจอครับ
นี่ฮะเออเหรอ
นี่ ส่วนนอกจากนี้นะคะอีกจุดหนึ่งที่ไปคือ
ขันน้ำมนต์ค่ะเขาก็นี่แหละค่ะไป ไปส่องกันดูหาอะไรกันก็ว่าไป
จากนี้ในช่วงนั้นใกล้กันก็จะมีนางรำมารำแก้บนอีกด้วย

แล้วก็เชื่อว่าเสาร์อาทิตย์คนไปกันเยอะเหมือนกัน

นี่รวบรวมมาให้หลายบรรยากาศหลายที่เลยคุณผู้ชม